ความคืบหน้าคดีสะเทือนขวัญนะคะสำหรับเจ้าของร้านหมอนวดที่เชียงใหม่
ที่ถูกฆ่าหันศพแล้วก็เผาทำลาย
ล่าสุดตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะโดยยอมรับสารภาพ
ก็บอกว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าหึงหวงฝ่ายหญิง
เรื่องนี้แม่ของผู้เสียชีวิตก็ออกมาเรียกร้องเลยนะคะ
บอกว่าอยากที่จะให้ทางการนั้นลงโทษตัดสินประหารชีวิตให้หนักที่สุดค่ะ
นายพิพัฒน์กันทิมาผู้ต้องหาที่ก่อคดีฆ่าหันศพนางสุรีอ่อนสนิท
เจ้าของร้านนวดแผนโบราณก็ถูกรวบตัวได้ที่บ้านจัดสรร
ในตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายนะคะ
ถูกตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ขออภัยถูกจับตัวได้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง
หลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หนีไปบวชพรามค่ะ
ตำรวจตรวจยึดเสื้อยืดแล้วก็กางเกงที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
มีคราบเลือดติดมาเป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้ด้วยนะคะ
หลังจากสอบสวนแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็สารภาพเลยบอกว่า
มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหมอนวดคนนี้
คืนเกิดเหตุคือวันที่สามกุมภาพันธ์ค่ะ

ปรากฏว่าจังหวะที่ผู้ตายอาบน้ำเนี่ย
มีเสียงไลน์เด้งขึ้นมาในโทรศัพท์ของฝ่ายหญิง ค่ะ
ก็ไปดูปรากฏว่าเป็นไลน์ของผู้ชายอีกคนนึง
ทีนี้พอเห็นว่ามีผู้ชายไลน์มาหาก็เลยทะเลาะกัน
เข้าไปตบหน้าค่ะแล้วก็ถูกคว้ามีดจะแทง
ฝ่ายชายก็เลยแย่งมีดออกมาคือแย่งมีดมาจากฝ่ายหญิงก่อน
แล้วก็เลยแทงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต
จากนั้นก็เลยหั่นศพนำใส่ถุงดำไปทิ้ง
แต่ว่าเปลี่ยนใจค่ะไม่เอาไปทิ้ง
จุดไฟเผาเพื่ออำพลางคดีแล้วตัวเองก็หนีไปบวชพรามปฏิบัติธรรม
ตำรวจเขาก็แกะรอยได้จากการใช้โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อกับผู้ตายครั้งสุดท้าย
แล้วก็ตามไปรวบตัวได้นี่แหละค่ะ
ซึ่งระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหานะคะ
ซึ่งช่วงสายวันนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะเดินทางมาแถลงข่าวด้วยตัวเอง
และจะพาผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเกิดเหตุด้วยค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งแม่ของผู้ตายค่ะก็ออกมาเรียกร้องเลย
นางลมหวนอ่อนสนิทวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะบอกเลยว่า
ลูกสาวเป็นคนอาพับรักมาตั้งแต่เด็ก
สารลูกมากที่ต้องถูกคนร้ายกระทำทารุณแบบนี้
ขอร้องเถอะลงโทษสถานหนักได้ไหม

อยากให้ประหารชีวิตเลยเอาไว้ก็ไม่มีส่วน
ก่อนมันจะทำมันต้องรู้ว่าถ้าใหม่บ้านแหม่มคนเดียวไม่เป็นไร
นี่จะไปกันทั้งหมดหมู่บ้านเลย
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปทรัพย์สินก็จะไม่มีคนเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว

แล้วอยู่กินกันมาตั้งนานแล้วทำไมมาทำอย่างนี้
มันเขาบอกมันแทงไอ้ดินตำรวจบอกว่า
มันแทงตรงใต้ ทวงนมตรงหัวใจแทงสองแผล
ก็นอกจากนี้คุณแม่ก็มีการจุดทูปหนึ่งดอกนะคะ
บอกดวงวิญญาณลูกบอกว่าแม่มาหาแล้วนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องของการทำพิธีศพ
จะไม่นำศพกลับไปทำพิธีที่กรุงเทพ
เพราะว่าลูกเคยบอกเอาไว้ว่ารักจังหวัดเชียงใหม่มาก
ถ้าสมมุติว่าเสียชีวิตไปก็อยากจะให้เผาที่นี่แหละ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็บอกว่าจะไปลอยอังคารในแม่น้ำปิง

ที่ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ
ผู้ต้องหาให้ข้อมูลกับตำรวจน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
บอกว่าคือจริงแล้วไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
แต่กลัวความผิดก็เลยตั้งใจจะอำพรางคดี

เคยดูหนังฆ่าหันศพมาก่อน
ก็เลยที่ทำที่หั่นศพเนี่ยคือเรียนแบบหนังนะคะ
หั่นศพเป็นชิ้นตั้งใจจะนำไปทิ้งในแม่น้ำปิง
แล้วก็แม่น้ำอื่นอยากจะแยกชิ้นส่วน

แต่ว่ามือเจ็บก็เลยหั่นศพไปได้แค่เพียงหกชิ้น
จากนั้นก็เลยคิดวิธีใหม่

ทำให้เป็นลักษณะเหมือนถูกไฟคลอกเหมือนไฟไหม้บ้าน
ก็เลยเปลี่ยนใจไม่เอาชิ้นส่วนศพที่หั่นเอาไว้แล้ว
ทิ้งในแม่น้ำจุดไฟดีกว่าจุดเทียนเอาไว้

ไหม้แค่บางส่วนเท่านั้นเอง